ดูภาพนาทีสำคัญของเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่นครศรีธรรมราชนะคะที่ผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งอา
เติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ
ขังตัวเองอยู่ในรถกว่าหกชั่วโมง
แล้วสุดท้ายตำรวจตัดสินใจเอาปืนยิงที่มือเขา
เพื่อให้เขาปล่อยปืนนะคะปล่อยอาวุธ
แล้วหลังจากนั้นเข้าชาร์จเพื่อที่จะควบคุมตัว

ที่เราได้มานะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ชาร์จจับกลุ่มผู้ชายในรถกระบะคันนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าย้อนไปดูอันนี้คือตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
แต่เมื่อสักครู่นี้คือภาพตอนที่เป็นนาทีสำคัญเลย
ตำรวจเข้าชาร์จแล้วก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้สำเร็จนะคะ
ทำให้เหตุการณ์ระทึกนี้จบลงได้ในที่สุดนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าเขามีอาวุธด้วยแล้วตำรวจเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อม
หกชั่วโมงตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้าจนถึงช่วงบ่ายสามนะคะ
ในรถกระบะที่มีการตรวจค้นเนี่ยยึดยาบ้าได้สามมัดนะคะ
แล้วก็มีบรรจุย่อยอีกจำนวนนึงนะคะ
รวม แปดพัน แปดร้อย เมตรนี่ค่ะ นี่ครับจังหวะยิงฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่เลยนะคะ
ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ได้ภาพมาแทบทุกนาทีนะคะ
จากยาบ้าแล้วเนี่ยยังมีอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรด้วย
ยังมีสิ่งผิดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยภายหลังทราบชื่อว่าชื่อนายทัชพลทองปานอายุ สี่สิบ ปี
อย่างที่บอกค่ะก่อนตำรวจจะเข้าชาร์จเนี่ยต้องยิงที่มือคนร้ายให้ปืนให้เขาปล่อยปืนก่อน

ตอนคุมตัวเนี่ยยังคุยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ต้องส่งโรงพยาบาลหัวไสแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ภูมิครับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชบอกว่าได้มีการขยายผลเชิงลึกนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการรักษายังไม่ได้สอบปากคำเดี๋ยวส่างเมาแล้ว
สามารถให้การได้ดีขึ้นก็จะขยายผลต่อไปนะคะ
ก็พูดถึงความจำเป็นในการใช้อาวุธปืนในการยุติและเข้าควบคุมสถานการณ์เพราะว่า
คนร้ายรายนี้เนี่ยมีอาวุธปืนแล้วก่อนหน้านี้ก็ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปอีกหนึ่งนายนะคะ
ก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องรีบควบคุมให้ได้เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย
แล้วก็อยู่ใกล้กับช่วงเลิกเรียนแล้วด้วยนะคะในช่วงเวลาที่ตำรวจทำงานอยู่ค่ะ